รายงานสดมาจากตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรี
การรายงานสดจากนครศรีธรรมราชกันอีกครั้งนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเดินทางลงพื้นที่
มาตรวจเรื่องของการคมนาคมในทุกรูปแบบ
ดังนั้นผมมีโอกาสได้พูดคุยกับรัฐมนตรี
ถึงเรื่องการคมนาคมในพื้นที่ภาคใต้
และสิ่งที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นทางหลวง
ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟทางเครื่องบิน
รวมถึงสิ่งที่นายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วง
ว่าสิ่งก่อสร้างนั้นขวางทางน้ำไหล
ซึ่งหมายถึงถนนด้วยหรือเปล่า
ดังนั้นรัฐมนตรีก็ตอบคำถามนี้
จากการที่ผมได้สัมภาษณ์กับรัฐมนตรี

เราไปฟังการสัมภาษณ์รัฐมนตรีแบบเจาะจงกันนะครับ
ตอนนี้มีความพร้อมสำหรับพื้นที่ภาคใต้
สนามบินนครศรีธรรมราชก็พร้อมแล้วนะครับ
เพราะปิดมาตั้งแต่วันที่หกนะครับ
จริงแล้วเราก็พยายามเร่งเร่งแก้ไขปัญหานะครับ

ทีนี้ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือระบบไฟ
ไฟที่เราเห็นไฟที่นำทางในรันเวย์ที่เห็น
ทั้งสีฟ้าสีอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีตัวสายไฟอยู่ข้างล่าง
เพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบไฟเราก็เช็คหมดนะครับ
ทั้งหัวสนามบินจนท้ายสนามบิน

แต่ว่าวิธีการป้องกันระยะยาวล่ะท่านไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ครับอันนี้
อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องทำเขื่อนป้องกันไม่ให้น้ำเข้ารอบสนามบิน
เขื่อนป้องกันน้ำรอบนอกสนามบิน
ซึ่งอันนี้ก็ทางท่าอากาศยานก็ได้เตรียมงบไปแล้ว
ก็ได้เตรียมที่จะขอเสนอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลนะครับ

ครั้งนี้หนักอยู่พอสมควรสำหรับเส้นทางต่าง
ผลสำรวจตอนนี้เป็นยังไงบ้างไหมครับ
ผมลงมาเมื่อวันพุธเนี่ยนะครับ เมื่อวันพุธ
ก็เขาทำสะพานเสร็จแล้วนะครับเร่งวันเร่งคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเสร็จ
เราก็บอกว่าทำขาขึ้นกรุงเทพสะพานวังทอดสะพานเบลลี่ให้หนึ่งอัน
ขาลงมาเนี่ยก็ซอดสะพานให้หนึ่งอัน
เพราะฉะนั้นสองจุดก็คือสี่ตัวใช่ไหมฮะ
ผมก็บอกว่ามันไม่พอเพราะว่าดูจากวันที่มาเดินทางมาเนี่ย
คิว รถติดเนี่ยยาวสะสมเป็นยี่สิบกิโล
บอกถ้ารถมากอย่างนี้เนี่ยมันไม่พอหนึ่งช่องนี่การระบาย
ก็ให้เพิ่มสะพานเบลลี่ในจุดละหนึ่งตัว
ทีนี้ขาลงเนี่ยขาลงก็ยังมีอยู่จุดเดียว
หมายความว่ามีสะพานเบลลี่หนึ่งแห่งละหนึ่งจุดนะครับ
เหตุที่มีในแผงละหนึ่งจุดเพราะว่าเราวางแผนว่า

ทั้งสองจุดเราจะต่อความยาวของสะพานออกมา
ตัวข้างล่างที่ถูกกัดซ่อไปก็จะเปิดเป็นทางน้ำก็จะ
เปิดเป็นทางน้ำเพราะฉะนั้นในอนาคตนั้นเนี่ยถ้าน้ำมามาก

เขามีช่องไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำสะพานถาวร
โดยต่อตัวสะพานออกมาให้ยาวขึ้น
นี่วางแผนระยะยาวไว้ด้วย
เป็นแผนระยะยาวครับแต่ว่าทำวันนี้เลย
เพราะว่ามีคำถามว่าเดี๋ยวฝนหน้ามาจะทำยังไง
ผมก็บอกว่าเดี๋ยวสงกรานก็มาแล้ว

คมนาคมโดยรถไฟ รถไฟ
รถไฟขนาดนี้ก็ยังวิ่งได้ถึงทุ่งสงศ์นะครับ
ส่วนจากทุ่งสงศ์ไปนั้นยังขอเวลาอีกสัก เจ็ดถึงสิบ วัน
ที่เป็นภาพข่าวคดเป็นงูเนี่ยพยายามแก้ไขอยู่ใช่ไหม?
ตรงนั้นเสร็จแล้วตรงนั้นเสร็จแล้วตรงนั้นเสร็จแล้วครับ
ก็คิดว่าขอเวลาสักเจ็ดถึงสิบวันช่วงทุ่งสงกันตัง
จังหวัดตรังแล้วก็ไปจาก ทุ่งสงไปหาดใหญ่จะเชื่อมได้นะครับ
อนาคตอาจจะมองไหมครับว่าตอนนี้มีการถูกมองว่า
เส้นทางต่างหรือว่าบ้านเรือนละหนึ่ง
เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ขวางทางน้ำอะไรหรือเปล่าเนี่ยท่านจะ
ครับ คือเรื่องเรื่องนี้นะครับท่านนายกก็กรุณาให้คำแนะนำมา
บอกว่าให้ดูซะว่าตรงไหนที่ที่มันเป็นทางน้ำที่เข้าไหลเนี่ย
ให้ทำท่อรอดให้มากขึ้นให้มากแล้วให้ใหญ่ขึ้น
ถ้าคิดว่ามันใหญ่ไม่พอก็ให้ให้ขุดให้ปรับเป็นสะพานเลย
เพื่อให้ช่องน้ำเนี่ยมันไหลมากอันที่สองก็ต้องบอกชาวบ้าน
ต้องบอกชาวบ้านว่าทางที่บ้านเรือนที่อยู่นะตรงนี้มันเป็นทางน้ำผ่าน
เพราะฉะนั้นขอให้มูฟถ้าคุณไม่มูฟก็ต้องก็ต้องรับ
ก็ต้องรับในเรื่องของผลกระทบเพราะรู้แล้วว่าน้ำมันจะมาอย่างนี้
เราบอกไว้แล้วนะครับว่าน้ำจะมาอย่างนี้ถ้าไม่ย้ายออกไม่ย้ายออกเนี่ยก็ต้องยอมรับผล ผลผลเรียกว่าผลกระทบแหละ
ตลอดเส้นทางของถนนเนี่ยป้ายสัญญาณจะต้องบอก
กิโลข้างหน้าเนี่ยปีสะพานมีคลองลำทานอยู่ข้าง
ให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลายเรื่อง
สุดท้ายก็คือว่าท่านนายกก็กรุณาแนะนำว่าให้ร่วมมือกับทางจิสด้า
ร่วมมือกับทางจิสต้าซึ่งใช้ดาวเทียมภาพถ่ายดาวเทียมสำรวจ
ว่าพื้นฐานทางด้านภูมิศาสตร์ตรงไหนที่มันเป็นเป็นร่องเป็นแอ่งเป็นอะไรพวกนี้
เพื่อจะนำมาวางแผนปรับปรุงในเรื่องของถนนหนทางครับ
เอาละครับขอบคุณฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับแนวทางในการแก้ไขทั้งในส่วนของภาคใต้แล้วก็ในภาพรวมด้วยนะฮะ
ที่ท่านรัฐมนตรีได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
แล้วก็เรายังคงลุยพื้นที่กันต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะลุยพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชนกันต่อ
หรือติดตามจากไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับส่วนที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ตอนนี้เปิดให้บริการตามปกติแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เที่ยวบินที่จะเดินทางมายังที่ท่าอากาศยานแห่งนี้
ทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานก็บอกว่าก็พร้อมที่จะรองรับแล้วก็การเปิดบริการแบบเต็มรูปแบบนะครับ
ระดับน้ำลดลงแล้วน้ำไหลลงพื้นที่ทะเลอย่างต่อเนื่อง
เพราะเป็นเส้นทางน้ำไหลลงสู่ทะเลครับ
ส่วนถามว่าวันเด็กปีนี้ที่นครศรีธรรมราช
เด็กได้ มีกิจกรรมวันเด็กหรือเปล่า

เมื่อสักครู่นี้ผมก็เห็นเด็กได้แต่งตัวซะหล่อซะสวยเลยนะฮะ
เพื่อไปร่วมกิจกรรมวันเด็กของหน่วยงานต่างเขานะครับ
เอาละครับทั้งหมดนี้รายงานมาจากนครศรีธรรมราชครับทั้งสามท่านครับ